เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ

ดีความมั่นคงติดตัวถึงเก้าหมายด้วยกัน
ย้อนกลับมาที่บ้านของภรรยา

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาทราบข่าว
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัวไม่ออกมานะครับมีการยิงตอบโต้ยิงใส่เจ้าหน้าที่ สุดท้ายถูกวิสามัญนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจรจาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ จนกระทั่งเนี่ยฮะ ฟ้าสว่างแล้วผู้ต้องหาไม่ออกมามอบตัวนะครับมียิงสวนออกมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงตอบโต้เข้าไป สุดท้ายถูกวิสามัญนะครับ นี่เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่ห้าบ้านทุ่งโพ ตำบลลิปัสโงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ผู้ต้องหาคดี
เป็นแกนนำก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยนี่ฮะ นายรอซารีหลำโสะอายุยี่สิบเก้าปีนะครับมีหมายจับคดีความมั่นคงอยู่เก้าหมายนะครับ เป็นแกนนำระดับปฏิบัติการก่อเหตุความไม่สงบหลายคดีในพื้นที่ชายแดนใต้ เคยก่อ

กลายนัดหวังจะเปิดทางหวังจะแหวกแก๊สน้ำตาออกมาเพื่อจะหนีออกหลังบ้านแต่ช่วงจะหนีออกหลังบ้านนี่แหละเจ้าหน้าที่ยิงต่อโต้ไปก็เนี่ยภูกระสุนปืนเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับตั้งแต่ช้า
มาปิดล้อมบ้านหลังนี้หลังจากสายเนี่ยรายงานว่านายรสารีผู้ต้องหาคดีความมั่นคงในพื้นที่หลบหนีมาที่นี่จ้าหน้าที่มาถึงตี๔เนี่ยเริ่มเข้าเคลียร์พื้นที่ตึงกำลังละก็แจ้งคนในบ้านคนในบ้านมีอยู่๖คนเริ่มทยอยกันออกมา
นะคือนายอูเซ็งเนี่ยบอกว่านายรอซารีเนี่ยเพิ่งมาที่บ้านเนี่ยได้สองวันก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยหายไปคือนายรอซาลีเนี่ยพาไปหนีไปแต่งงานที่อื่นไปอยู่หลายเดือนค่ะเมื่อสองวันก่อนเนี่ยลูกสาวกับนายรอซาลีที่เป็นสามีเนี่ยกลับมาที่บ้านพร้อมกับหลานสาววัย
ตอนที่ลูกสาวหายไปเนี่ยหนีไปกับใครตอนนั้นผมก็ไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนที่เช้ามืด
จ้าหน้าที่มาถึงแล้วก็มาบอกว่านายรอซาลีคือผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีความมั่นคง คือเจรจากันแบบตั้งแต่ตีสี่ตีห้ายันหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า
ไม่เป็นผลนะฮะเขาไม่ยอมออกมานะครับ ไม่ยอมออกมาให้แกนนำชุมชนในพื้นที่
พ่อตาลูกอะไรเจรจาเมียเจรจาก็ไม่ยอมออกมา สุดท้ายเนี่ย ประสานไปยังพ่อกับแม่นายลอซาลี
ซึ่งอยู่ที่สบาย้อยจังหวัดสงขลาเพื่อจะขอให้มาเจรจาหน่อย พ่อกับแม่นายรอซาลีบอก
กับเจ้าหน้าที่ว่าคือถึงพ่อกับแม่ไปกันเนี่ยลูกชายก็ไม่มอบตัวหรอก ทีนี้ก็
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเจรจาต่อนะครับปรากฏว่าระหว่างเจรจาเนี่ย นี่ฮะ เจ้าหน้าที่พยายามพูดเจรจาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ไม่สบายใจถ้าเห็นเราอย่างเงี้ยโดยโดยเฉพาะเนี่ย เมื่อกี้พี่ไปคุยกับ
ภรรยาและลูกของรอสลีแล้วนะก็ก็ ก็เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเขาก็กังวล
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจา ให้แกนนำชุมชนในพื้นที่มาช่วยเจรจา
กับแม่ทางนู้นทางสงขลาเขาบอกผมมาเขาก็ไม่ออกมามอบตัว
สุดท้ายเจรจาไปเจรจามาช่วงสายสายยิงสวนออกมา เจ้าหน้าที่ต้องยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่
เขาก็พยายามจะวิ่งหนีออกหลังบ้านพอเจ้าหน้าที่ยิงสวนเข้าไปอีกชุดหนึ่งเนี่ย

สุดท้ายถูกวิสามันเสียชีวิตนะครับ

เนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีความมั่นคงมีหมาย

พฤติกรรมการก่อเหตุตั้งแต่ปีหกศูนย์มาถึงปัจจุบันนะครับ
ถ้าไล่คดีของเขาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์สองผัวเมีย
เอาศพไปทิ้งคลองเอารถยนต์ไปประกอบเป็นระเบิด
ในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ สิบเก้า เมษายน หกสิบ
เคยคว่างระเบิดใส่ฐานปฏิบัติการเจ้าหน้าที่
ที่บ้านนาจวกตะมนต์ท่าม่วงอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
แล้วก็ไล่มาเรื่อยปล้นรถยนต์ก็มี
ใช้ปืนสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่โคกโพปัตตานีก็มี
ไปยิงตำรวจจนเสียชีวิตก็มี
ปล้นร้านทองที่นาทวีสงขลาด้วย
เจ้าหน้าที่เคยไปดักตรวจค้นเจอรถยนต์เจอกระสุนปืนเยอะแยะ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก่อเหตุยิงตำรวจที่โคกโพปัตตานีมาอีกคนนึง ค่ะ
แล้วหนีมาที่บ้านเนี่ยฮะ คือกลับมาบ้านพ่อตาได้สองวัน
สุดท้ายถูกวิสามันนะครับท่านผู้ชมครับ